คุณผู้ชมคะไปจังหวัดเชียงใหม่กันหน่อย
คือมีข่าวฮือฮาเป็นเรื่องฮือฮาที่วัดดังในจังหวัดเชียงใหม่
กรณีที่นำรูปปั้นแม่สิตาง
อันนี้ไม่ใช่แบบอยู่ในฝาผนังโบสถ์แล้วนะ
เท่าขนาดคนจริงอะค่ะเอามาตั้งอยู่ที่วัด
โอ้ โห ชูสามนิ้วด้วย นะคะ เนี่ยค่ะ
ใหญ่มากข้างมีส้มสี่ผลอยู่

ทีนี้ถามไปถามแม่สีตางว่าเป็นยังไงบ้างเห็นภาพนี้แล้ว

เรื่องของความหมายว่าจะไปเชื่อมโยงการเมืองอะไรแบบนี้
ตอนนี้วัดก็นำรูปปั้นออกไปแล้ว
อยู่ในท่าทางใช้มือขวาชูสามนิ้ว

แล้วก็มีผลส้มสี่ผลวางอยู่ข้าง
ก็ฮือฮากันไปนะคะทีมข่าวเดินทางไป
ที่วัดพบว่ารูปปั้นแม่สีตางส้มหยุดเนี่ยที่อยู่ในท่าทางใช้มือขวาชูสามนิ้วเนี่ย
คือเมื่อวานเนี่ยเดินทางไปหายไปแล้วนะคะวัดเนี่ยยกออกไปแล้ว
ไปสอบถามพระมหาบัณฑิตยานเมธีเจ้าอาวาสก็บอกว่าที่วัดเนี่ยยกรูปปั้นออกไป
เพราะว่ามีผู้แสดงความเห็นท้วงติงมาว่าอาจจะไม่เหมาะสม รับฟังความเห็นแล้วก็แก้ไขเรียบร้อยแล้ว
นี่แหละเป็นจุดที่เคยวางเอาไว้ตอนนี้หายไปแล้วไม่มีแล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าวัดเองต้องการสื่อความหมายเป็นการสอนธรรมะ
ลักษณะชูสามนิ้วเนี่ยสื่อถึงพระรัตนตรัยส้มสี่ผลเนี่ยหมายถึงอริยสัจสี่เท่านั้น

แต่ก็ยอมรับว่ารูปปั้นดังกล่าวไม่ได้มีการพูดคุยปรึกษาหรือว่าขออนุญาตกับคุณสิตางก่อน
ที่จะมีการทำรูปปั้นแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ
ก็อย่างที่บอกนะคะก็โทรไปสัมภาษณ์เจ้าตัวก็บอกก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
เพราะว่าเนี่ยชูสามนิ้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะสื่อความหมายเพี้ยนไปนะคะ
วัดกับการเมืองอย่าไปยุ่งเกี่ยวกันเลยดีกว่าเนอะเดี๋ยวคนจะตีความหมายไปผิดๆอีก